คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริง ๆ นะคะสำหรับ
สงการเตชะนรงค์ค่ะคุณพ่อที่ผ่านมาก็ทำพาน้องปีใหม่ไปทำกิจกรรมนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตนะคะเขาก็เห็นกันจัดเลยนะคะ

เจ้าตัวนะพาน้องปีใหม่ไปนั่งดูตัวเองทำกิจกรรมต่อยมวย
แล้วคุณพ่ออนุสรคุณพ่อของแอปทักษะออนค่ะ
สงการครับอยากจะปลูกฝังอะไรด้านไหนหรือครับ
พาลูกสาวไปสถานที่แบบนี้ช่วยพิจารณาว่าเหมาะสมหรือไม่ด้วยนะครับ
ตึงพอเห็นแบบนี้แล้วเป็นไงคะ
ตามด้วยจะพาหลานผมไปไหนคาซีสก็ไม่เคยใส่ให้ ไม่คุ้มนะครับ
แบบนี้นะคะเป็นสองคอมเมนต์ต่อกันคุณ
สงกรานก็ตอบกลับคุณพ่อของสาวแอฟนะคะว่า
ครับคุณอาครับขอโทษทีครับที่ทำให้ไม่สบายใจครับ
แล้วก็มีการแท็กไปหาคุณอนุสรด้วยนะคะ
ดอกจันทร์ไหมดอกจันทร์ตรงคำว่าคุณอาไหม
คุณอานิดนึงนะคะคุณดูก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
นอกจากการตักเตือนกันในฐานะคุณตาของน้องปีใหม่
แล้วก็ชาวเน็ตบางคนค่ะก็เห็นด้วย
เพราะมองว่าน้องปีใหม่ก็ยังเด็กนะ
ไม่ควรให้เห็นภาพความรุนแรง
แม้ว่าการต่อยมวยจะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งก็ตามค่ะคุณ
แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ

คุณตาน่าจะปล่อยให้คนเป็นพ่อมีสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกมากกว่าค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะสงกรานก็ได้ตัดปัญหา
ด้วยการลบโพสต์ดังกล่าวออกจากไอจีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ไปกระโดดกระโดดนะคะเป็นภาพนั้นแทนขึ้นมา
ชาวเน็ตก็เข้าไปชื่นชมในความน่ารักคุณ
ค่ะ คือบางทีเขาก็บอกว่าก็ดีออก
เพราะว่าเป็นการเลี้ยงลูกที่แบบคนละแบบ
ส่วนคุณแอฟทักษะออนเองก็เลี้ยงลูกให้เป็นแบบกุลสตรีน่ารักเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเวลาสองอันมาเจอกันเนี่ยอาจจะแบบลงตัว

ใช่อันนี้ก็เป็นความคิดความเห็นบางส่วนนั่นเองนะคะ